มูให้สุดกับมูขั้นเทพ เรา
เท่าที่เราเช็คดวงเช็คดาวยกดาวย้าย
อาจารย์พูดมาเสมอว่าตุลาคมเนี่ยแหละ
เป็นช่วงที่ราศีจะเปลี่ยนแปลงกันอีกรอบหนึ่ง
ดวงดาวจะเปลี่ยนใหญ่ประจำปีอีกครั้งหนึ่งคือ
วันที่หกตุลาคม
อะไรเปลี่ยนดาวอะไรยกดาวอะไร

ซึ่งในทางโหรศาสตร์ก็มีฝ่ายดาวร้าย

ร้ายหมายความว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ประการ
ตามโลกโลกธรรมแปดนะ
และสี่หมายถึงว่าสี่ดีสี่เสีย

มียศเสื่อมยศนะมีสันเสริญ

มีสุขมีทุกข์นี่แปดอย่างเพราะฉะนั้น

ลาบยศสารเสริญสุขเนี่ย
มันจะเกิดขึ้นชัดเจนแก่

หลังจากวันที่หกตุลาคม

ดาวพฤหัสบดียกย้ายจากราศีตุล

ชาวราศีพิจิกษ์กับราศีพฤศพ

เล็งพฤศพ เขาจะได้รับผลอะไรบ้าง

ที่ร้ายก็ดีที่ไม่มีก็จะมี

แสดงว่าสองราศีนี้ชีวิตจะดีขึ้น

ดีมาก หก หกตุลาไปแล้ว

ป่วยเจอหมอดีนี่ดีมากนะพฤศพกับพิจิก
พฤษภกับพิจิกถือว่าดีมาก

พระหัสดีเข้าสู่ราศี พิจิกเนี่ย
มันส่งผลให้ คนเกิดในราศีเมษเนี่ย

เมฆเอฟเฟคของเมฆจากดาวย้ายหลังวันที่หกตุลาคม

เราต้องดูก่อนนะราศีเมษเป็นราศีดวงเมือง

พฤษฎีจรเป็นมรณะแปลว่าพระจะศึกกันเยอะมาก
สองนะราศีเมษถ้าคิดจะลงทุนหรือทำอะไร

หุ้นอะไรก็แล้วแต่อย่าเลยเงินไว้ในแบงค์เฉยก่อน

อย่างอื่นล่ะฮะสุขภาพความรัก
มีเกณฑ์ป่วยเจ็บความรักหรือก็อาจจะมีปัญหา
คือมันเป็นจังหวะดวงตกของไงคนเกิดราศีเมษ
คนเกิดราศีธนูดาวพฤษฎีดาวประจำตัวโคจรเป็นวินาศแก่ตัวเอง

ซึ่งดาวพฤษฎีตรงนี้เพิ่งเป็นดาวประจำตัวเนี่ย
โคจรเป็นวินาศแก่ตัวเองไปแล้วมีสิทธิ์หลง
หลงหลงรักหลงเชื่อ

เกาไม่ถึงต้องให้ใครช่วยเก่า

เพราะฉะนั้นเนี่ยมดดำเพิ่งอยู่ราศีธนูก็หาคนช่วยเก่า

ถ้าใครเกิดราศีธนูเป็นคนที่มีครูบาอาจารย์ มีพระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดและมีบุญ ที่เคยสร้างมันจะเกิดปาฏิหาริย์วินาศแปลว่าทำลายกับหนุน
เพราะฉะนั้นแสดงว่าคนที่เกิดราศีธนูดวงของคุณถ้าสมมติคุณเคยทำบุญทำทานเคยกราบไหว้บูชาพระมาก่อนคิดดีทำดีพูดดีผลบุญจะหนุนนำให้จากร้ายกลายเป็นดี
ราศีธนูเนี่ยจะมีผู้ใหญ่ช่วยหนุน

จะไม่สามารถบริหารและจัดการตามใจ
แต่จะมีผู้ใหญ่มาชักใยอยู่ข้างหลัง

ความหมายคำว่าชักใยคำนี้นะดีครับ
เพราะทำให้เรานั้นถูกที่ถูกทาง
ความรักของราศีธนูล่ะ

ในเวลานี้ถ้ารักใครเนี่ย
วันดีสี่วันร้ายสามวันเจอสองวันจาก

เกิดไปอยากไปใจอ่อนไปอะไรกับใครนะ
ตัวเองจะต้องเจ็บช้ำช้ำระกำอก
ต้องเอาน้ำใบบุบกมากินตลอดไป
หลังจากหกตุลาคม
นอกจากราศีธนู

มีราศีอะไรที่จะต้องระวังตัว
ราศีมิถุนเพราะดาวพฤษฎีดวงนี้จะเป็นอริกับดวงชะตา

ที่มันคิดจะทำมันติดขัดไปหมด
จะกู้แบงค์แบงค์ก็ไม่อนุมัติ

ดังนั้นคนเกิดราศีมิถุนเนี่ย

เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยอย่าไป

อย่าไปอย่าใครมีแล้วก็ขอให้ประคับประคองใครไม่มี

เพราะฉะนั้นราศีมิถุนต้องระวังเรื่องความรักเหมือนกัน

ระวังเรื่องความรักระวังเรื่องหุ้นส่วนระวังเรื่องการเริ่มต้นทำอะไรมันติดขัดไปหมด

ข้อที่หนึ่งให้เราเข้าใจว่าคนเรา
มันจะดีอยู่เพียงฝ่ายเดียวได้ยังไง

เราก็ไม่ต้องแก้เราเพียงแต่เข้าใจมัน

ในขณะที่มันดำเนินไปจากนี้
ในระยะที่ผมได้บอกแล้วว่าหนึ่งปีเนี่ยนะ

คนที่ดวงมีเคราะห์ก็อย่าประมาท

จะซ่อมบ้านจะล้างแอร์

คือมันต้องระมัดระวังตนเข้าใจไหม ดำรงตน

วันที่หกตุลาคมทุกวัด
คิดว่าน่าจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต

หาโอกาสไปร่วมพิธีนั้นให้ได้

แล้วมีผลมันก็มีพิธีในนางบวชแบบโบราณ
คือเจริญพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์
หรือเอาน้ำมนต์จากวัดที่เขาเจริญพุทธมนต์นพเคราะห์

นี่คือมูเลยนะแบบโบราณ
ทำบุญกับสิ่งที่ขาดทั้งหมดเด็กยากไร้บ้านเด็กกำพร้าคนชราคนขาดทั้งหมดอะ
สุนัขแมวอะไรต่างนานาได้หมดเลย
มังกร หลังจากที่ดาวยกดาวย้ายมังกรจะมีเอฟเฟกต์ยังไง
บอกว่ามังกรที่ผ่านมาดูแบบว่าลืมตาอ้าปากยากเหลือเกิน
คืออันที่จริงราศีมังกรเนี่ยถูกราหูเล็งชะตา
แต่บังเอิญคนที่ไม่รู้ทางโหรศาสตร์ลืมไปว่า
ราศีมังกรเจ้าเรือนราศีเนี่ยก็คือดาวเสา
เมื่อราหูมะเร็งมังกรแปลว่าลาหูมะเร็งเรือนของเสา
มันมีพระคาถาอยู่ว่าพีควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูจรต้องพระเสาราสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะเกิดโชคใหญ่
ไอ้ลาหูเนี่ยมาต้องกับพระเสาเนี่ยเข้าใจได้
แต่สุริยาต้องครูคืออะไร สุริยาต้องครูคือพระราชดีต้องอาทิตย์
เราไม่รู้โหรศาสตร์จะทำยังไงไม่ยาก
สุริยาคือคือพระอาทิตย์ก็คือความสว่างก็คือความดี
ครูก็คือบุญเพราะฉะนั้นไปทำบุญช่วงนี้ราศีมังกรทำบุญขึ้น
ทำบุญกับพระกับวัดกับโรงพยาบาลไปบริจาคช่วยต่างนานาเนี่ย
คนเกิดเหตุเพศภัยต่างบริจาคช่วยได้บุญหมด
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีมังกรดวงจะพลิกฟื้นตั้งแต่สิบแปดกรกฎา

คนเกิดราศีมังกรตัวเองดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่จะมีตัวช่วยที่ดี ลูกน้องดีบริวารดี

ความรักเนี่ยถ้าเกิดคนเกิดราศีมังกรมีคู่
คู่ก็รักกันดีแต่คู่จะป่วยเจ็บ
ถ้าเกิดใครเป็นโสดก็จะมีเกณฑ์เจอคู่
แต่จะได้คู่ลักษณะที่หื่นหน่อย
เราต่อกันด้วยราศีกุม
ดาวพฤษฎีที่ย้ายเนี่ยยกเข้าสู่เรือนการงานของคนเกิดราศีกุม
ก็แปลว่าราศีกุมที่ผ่านมาตลอด
คืออย่างนี้ต้องดูนะราศีกุมมีเทพประจำตัวดาวประจำราศีคือราหู
ตอนนี้ราหูโคจรเป็นอาริแก่ดวงชะตาชาวราศีกุม
หมายถึงว่าคนที่มีดาวประจำตัวจรเป็นอริของตัวเองในปีพศนั้นเนี่ย

ยากเลยอะแต่มันมีตัวช่วยว่าหลังจากวันที่หกตุลาคม
ดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนการงานแปลว่า
ถ้าทำงานในสิ่งที่ถูกต้องงานจะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูล

ราศีมีนนี่ดาวยกดาวย้ายมี

ตั้งแต่วันที่สิบสี่เมษายนที่ผ่านมา
จนถึงวันที่ห้าตุลาคมเนี่ย
ราศีมีนดวงตกสุด

ตนุมรณะถูกเกียรติถูกเข้าใจผิดตกงานป่วยเจ็บ
ชีวิตก็หดหูสลดหดหูบางคนก็ไปต่างประเทศไปเลยไปไกลเลยนะ
เพราะว่าตนุมรณะแต่พอผ่านวันที่หกตุลาคมชีวิตพลิกฟื้นเลย

หวังก็จะสำเร็จมีโอกาสใหม่มีสิ่งใหม่ความรักก็แฮปปี้งานก็มีมา

ราศีสิงศ์เนี่ยดูจากดวงชะตานะว่า ดาวพฤษฎีที่ย้ายในวันที่หกตุลาคมจะย้ายไปเป็นสี่กับลัคนาราศีเกิด
หมายถึงว่าสิงห์นับหนึ่งนะเอาต้องเข้าใจก่อนว่าวันที่หกตุลาคมดาวพฤษฎีย้ายจากตุลเข้าพิจิกใช่ไหม
เรานับว่า ราศีสิงห์นับหนึ่ง กันนับสองตุลนับสามพิจิกนับสี่พฤษฎียกเข้าเรือนที่สี่โหราศาสตร์มีเกณฑ์ว่างี้
อันหนึ่ง จันทร์เป็นสิบเอ็ดแท้แก่รักพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จากเจริญยิ่งยศนา
แม้ว่าชาตินี้ต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์แปลว่าคนเกิดราศีสิงศ์ถ้าเกิดเป็นคนที่มียศมีศักดิ์มีตำแหน่งมีหน้าที่
จะได้รับการอวยยศอวยตำแหน่งผู้ใหญ่จะหนุนให้ได้ประสบความสำเร็จโดยทั้งอาจจะมาออกให้เราออกหน้าหรือเขาจะหนุนอยู่ข้างหลัง
เพราะพฤษฎีตรงนี้เด่นในดวงชะตาแต่สิงห์ต้องเป็นสิงห์คือต้องเป็นลีดเดอร์
ต้องเด่นต้องนำเสนอต้องเปิดตัว
มันไม่แตกต่างจากธนูนะสิงห์เนี่ยแปลว่าสิงห์ในที่นี้ก็คือเจ้าป่า
ต่อไปราศีกันเหรอฮะ กัน กัน
ราศีกันเนี่ย มันน่าจะดวงดีและดวงดีต่อเนื่อง
นี่มีคำถามว่าอาจารย์ก็อาจารย์บอกดวงดีไม่เห็นดีเลยอะ ดี
ดีตามบุญตัวเองมดดำดีตามพื้นดวงเดิม
คนเกิดราศีกันที่ผ่านมามันต้องดีแล้ว
เพราะที่ผ่านมาหลายปีก่อนหน้านี้มันแย่ ในสองปีนี้ต้องดี
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันไม่ดีต้องไปพิจารณาตัวเองแล้ว
บุญสร้างหรือเปล่าทำความดีหรือเปล่า

เพราะตอนนี้ราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางได้ติดต่อ
มีสิ่งใหม่เกิดขึ้นได้เจอโอกาสใหม่สิ่งใหม่
แต่ผลก็เป็นไปตามบุญของแต่ละคนไม่เท่ากัน

มีเกณฑ์จะเจอคนรักจากการเดินทาง
อ่านะฮะคือเรียกว่ามีสิทธิ์ที่จะเจอตอนเดินทาง
เดินทางพบปะออกงานเจอเลย

ดาวพฤษฎีโคจรในวันที่หกตุลาคม
เข้าสู่เรือนการเงินของชาวราศีตุล

ชีวิตก็ฟู่ฟ่ามั่งคั่งมีโอกาสจะรวย
จากนี้ราศีตุลเป็นหนึ่งปีรวยมาก

แล้วถ้าเกิดว่าราศีเป็นกรกฎลัคนาเป็นตุลล่ะ

ดาวพฤษฎีโคจรเข้าเรือนการเงินนะ
หลังหกตุลาคมเนี่ยไปหนึ่งปีเนี่ยนะ

เราไม่พูดกันหลักสิบล้านต้องเป็นร้อยล้าน
ต้องเป็นร้อยล้านเลยต้องมีโอกาส

ต้องวางแผนทำธุรกรรมธุรกิจ

เรื่องเงิน ฟันธง ฟันธง

ความรักเนี่ยนะคนเกิดราศีตุลใช่ไหม

คู่เป็นคนขี้หึงถ้าราศีตุลเนี่ยนะ

ที่เป็นคาสโนวี่คาสโนว่า
เพราะรักอิสระ เพราะฉะนั้นสรุปโดยรวมหกตุลาคมมีความสำคัญต่อดวงดาวพอสมควรมากเลยเพราะฉะนั้นขอเชิญชวนนะ

เทวดาพระราชดีกับผมที่วัดเจ้าอาม

อย่างที่ว่ากันไปดาวใหญ่ย้าย
มีโอกาสก็ไปทำบุญทำทานกันนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการเสริมดวง มูให้